และตัวเลขวันนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงเหมือนเดิมเลยค่ะ
การประกาศของสบคนะคะออกมาเน้นเลยคือการติดเชื้อในประเทศ
วันนี้ตัวเลขเก้าร้อยเป็นวันที่สองติดต่อกันแล้ว

การประกาศจากสบคนะคะติดเชื้อผู้ป่วยรายใหม่
ในประเทศ เก้าร้อยห้าสิบหก ติดเชื้อจากต่างประเทศ
แต่วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้ดูสถานการณ์รายจังหวัดกันหน่อย
เอาจังหวัดที่ค่อนข้างวิกฤตเหมือนกัน
เริ่มที่เชียงใหม่ตอนนี้ผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะ
วันนี้เชียงใหม่นะคะนี่คือเรื่องของเชียงใหม่
รายสะสม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย
ทำให้ทางจังหวัดเองต้องเร่งขยายโรงพยาบาลสนาม
เพื่อรองรับผู้ป่วย
นายแพทย์จตุชัยมณีรัฐนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดค่ะ
ระบุว่าถ้าตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยังอยู่ในระดับนี้
เพิ่มขึ้นระดับสองร้อยกว่าทุกวันทุกวันทุกวันแบบนี้
โอ้โหเกินกำลังที่โรงพยาบาลหลัก
และโรงพยาบาลสนามจะรองรับได้เพราะตอนนี้เตรียมไว้ หนึ่งพันสามร้อย เตียง
นี่เป็นภาพของบรรยากาศนะคะโรงพยาบาลสนาม
ดังนั้นมองแล้วน่าจะไม่พออาจจะมีการขยายโรงพยาบาลสนามในเฟสสามค่ะ
จะเพิ่มเตียงอีก หนึ่งพัน เตียงจัดที่ศูนย์ประชุมและศูนย์แสดงสินค้าต่างๆ
และจะมีเตียงจากศูนย์ฝึกรอดออีกหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงนะคะ
ขณะที่ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้แสดงความจำนงเลย
ให้ใช้ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติเป็นโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมด้วย
ซึ่งที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จะรองรับได้ สี่ร้อย เตียง
ตอนนี้หลายหน่วยงานนะเขาช่วยกันเปิดพื้นที่
ในลักษณะที่ทำงานของตัวเองค่ะให้เป็นโรงพยาบาลสนาม
ใช่ค่ะซึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะโรงพยาบาลสนามมันมันเป็นยังไง
มันจะเหมือนโรงพยาบาลมันจะดีไหมนะคะ
พาไปดูบรรยากาศโรงพยาบาลสนามก็แล้วกันนะคะ
มีผู้ติดเชื้อหลายรายแล้วที่เข้าพักที่นี่
เขาก็เหมือนกับแชร์รีวิวอะบรรยากาศ

ลักษณะการขยับเมาส์และการเคลื่อนไหวหน้าจอ
น่าจะเล่นเกม เกมเมอร์

คือส่วนใหญ่แล้วหลายคนก็คือใช้เวลา

เล่นเกมบ้างนอนดูซีรีส์ดูหนังบ้าง
อุปกรณ์แก้เหงาก็เอาไปให้พร้อมนะคะ

ที่ช่วยกันกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนาม

นี่ค่ะก็อยู่ว่างอะเนาะ

ผู้สื่อข่าวเราเนี่ยโทรศัพท์พูดคุยกับผู้ป่วยชายคนนึง

อยู่ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามที่นี่แหละ

อยู่ที่นี่เนี่ยนะได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่

กิจวัตรประจำวันของผู้ป่วยทั้งหมดคือ

กับเครื่องที่เจ้าหน้าที่เตรียมเอาไว้ให้
แล้วก็รายงานผลของตัวเองผ่านระบบ
อาหารมีให้สามมื้อ

ที่มีคนเอามาบริจาคจำนวนมาก

แล้วนั่นคือไข่ต้มเหรอไข่ต้มโอ้โหคุณ
ต้องทานให้ครบ เบอร์ห้าเลยนะอันนั้นอะไข่ต้มเบอร์ห้าเลยนะ
ไส้กรอกข้าวน่าทานมากจริงนะ
นอกจากนี้นะคะเขาก็บอกว่า
ใครที่มีอาการเจ็บป่วยเจ้าหน้าที่ก็จะให้ยามารับประทานตามอาการค่ะ
ในส่วนของห้องน้ำลำบากนิดนึง
เพราะว่าห้องน้ำมีน้อยอาจจะไม่ได้เพียงพอต่อจำนวนคนขนาดนั้น
เพราะห้องน้ำเนี่ยมีทั้งหมดสิบหกห้องมีห้องอาบน้ำแค่สี่ห้อง
เพราะฉะนั้นช่วงเช้ากับช่วงหัวค่ำอาจจะต้องต่อคิวกันยาว
งั้นไม่แน่ใจลองทำตารางอาบน้ำกันใหม่ดีไหมคะ

บางทีอาจจะอาบสักแบบเที่ยงอะไรอย่างนี้

ลองวนอาบกันดูค่ะลองทำตารางดู เรา

หรือว่าบางคนอาจจะสองวันครั้ง

นี่คือภาพบรรยากาศโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดเชียงใหม่
หลายคนบอกเหมือนย้อนวัยกลับไปเข้าค่ายทัศนศึกษากับเพื่อนยังไงไม่รู้

ตอนนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะที่ประจวบวันเดียวค่ะ
เพิ่มหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดราย
และนอกจากนี้มีกลุ่มที่เขาไปติดมา
ก็คือสามีไปเที่ยวผับชื่อมายาผับในหัวหิน
แล้วก็มีการแพร่เชื้อต่อกันมาทำให้ยอดป่วยผู้ป่วยสะสม
ที่ประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเดียวถือว่าสูงนะคะสามร้อยเนี่ยสามร้อยสามสิบสี่

อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ต้องมาเตือนกันค่ะ
สำหรับสถานที่ต่างที่เป็นสถานที่เสี่ยง
คุณผู้ชมคะเวลาไปไหนอย่าลืมเช็คอิน
เพราะหนึ่งคุณไม่รู้ว่าคุณเป็นผู้ติดเชื้อและจะไปแพร่ให้คนอื่นไหม
สองคุณไม่รู้ว่าสถานที่ที่คุณไปมีผู้ติดเชื้ออยู่ด้วยหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเช็คอินเวลาที่เจอผู้ติดเชื้อ
เขาจะได้ลักษณะต่อข้อมูลต่างได้

แอปหมอชนะโหลดไว้มันก็จะคอยขึ้นให้นะคะว่าตอนเนี้ย
เรายังอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำหรือไม่เสี่ยง
ไปเจอกลุ่มเสี่ยงหรือลงพื้นที่เสี่ยงมาไหมอะไรแบบนี้
เช็คอินตลอดนะคะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ที่พูดแบบนี้เพราะที่นครราชศรีมาเอาเรื่องของตัวเลขก่อน
ตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมหนึ่งร้อยยี่สิบสามราย
แต่ คาดว่าอาจจะมีลักษณะคลัสเตอร์ของผู้ป่วยเกิดขึ้นที่นี่
เพราะมีผู้ป่วยรายหนึ่งไปรับประทานอาหารที่ร้านหมูกระทะนะคะ
ร้านหมูกระทะนี้อยู่ในซอยสามสิบกันยาหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
ราชมงคลอีสานอยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมือง
โดยพบว่าผู้ป่วยรายนี้คือตอนที่เขาไปรับประทานอาหาร

แต่ลักษณะการรับประทานหมูกระทะคุณต้องกินด้วยกันนะ

และเป็นบุฟเฟ่จะต้องเดินไปตักเอง แล้วเขาบอกว่าวันนั้น อืม
พนักงานในร้านไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยด้วย
เอาไปกันใหญ่เลย และตอนนี้เอาพนักงานในร้านที่มีสิบเจ็ดคน
ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พนักงานติดไปแล้ว สิบสี่ รวมถึงเจ้าของร้านด้วย
อ้าว จะกลายเป็นคลัสเตอร์สำคัญหรือเปล่า
อันนี้จะต้องติดตามโดยเฉพาะคุณผู้ชมนะคะ
วันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมไปรับประทานหมูกระทะที่ร้านนี้
อย่าลืมไปตรวจซะรวมถึงสังเกตอาการของตัวเองด้วยนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่ชาวโลกโซเชียลมีเดียบอก
ทำได้ยังไงอะที่นครราชศรีมา

ชายหญิงคู่หนึ่งเขาติดเชื้อโควิด๑๙
แต่ก็ยังขึ้นเครื่องกลับบ้าน

วันที่สิบเมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
คุณรู้ตัวอยู่แล้วว่าคุณเป็นผู้ป่วยติดโควิดสิบเก้าแล้ว

รู้ว่าติดติดโควิดสิบเก้าแต่อยากกลับบ้าน

และมีการโทรไปบอกโรงพยาบาลให้ไปรับที่สนามบินด้วย

ส่วนจริงจริงค่ะและส่วนอืม
แล้วยังไงแล้วคนอื่นที่นั่งเครื่องร่วมกับคุณ
พนักงานบนเครื่องบินอะไรนี่คุณไม่เป็นห่วงเลยเหรอว่าเขาจะเสี่ยงน่ะ
นี่แหละเขาถึงบอกว่าตอนนี้มีเป็นร้อยเป็นพันสำหรับกลุ่มเสี่ยงสำหรับสองคนนี้นะคะเอาส่วนฝ่ายชายตอนแรกรู้แค่ว่าตัวเองมีความเสี่ยงเพราะว่ารู้แล้วไงว่าแฟนตัวเองเป็นอ่าก็รู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยง
แต่ก็ยังเดินทางตามไปโดยตามไปอีกเที่ยวบินหนึ่งนะคะ
แล้วพอถึงนครศรีธรรมราชปุ๊บเข้าตรวจ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ป่วนกันทั้งจังหวัดเลยนะคะ
จะต้องตามผู้ที่มีความเสี่ยงเนี่ย
มาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
ทีนี้มีการตามหาอีกหนึ่งอย่างเพราะว่า
มีการนั่งรถแท็กซี่ผู้ชายเนี่ยนั่งรถแท็กซี่กลับบ้าน
ไปตามหาสิคะว่าแท็กซี่คันไหน
แต่ว่าทีมงานแท็กซี่นครลักษณะเป็นเพจนะคะ
เขาโพสต์ยืนยันว่าตรวจสอบแล้ว
ไม่เจอรถแท็กซี่ที่รับผู้โดยสารที่ติดโควิด

ใช่คือต้องตามด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่า
คนขับแท็กซี่ที่รับไปเขาก็ไม่รู้ไง

เป็นแท็กซี่หรือเป็นแกรป

พูดถึงเรื่องของช่วงเวลานี้นะคะ
คุณหมอก็คือนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยความเสี่ยง
ที่จะทำให้เกิดการระบาด
คุณหมอบอกว่าสี่เสียงนี้

อย่ามาเกิดช่วงเวลากันเดียวกันเลยนะ

ถ้ามาเจอกันละตูม

เสี่ยงหนึ่งเสี่ยงหนึ่งคือบุคคลเสี่ยง
คนเสี่ยงก็คือลักษณะตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ก็คือลักษณะของคนที่ไม่ทราบว่าตัวเองติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว
แล้วออกไปใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ
โดยเฉพาะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
ซึ่งเชื่อว่ามีหลายคนเหมือนกันเพราะว่าเอาจริง
เราก็ไม่รู้แล้วแหละว่าตอนนี้ใครเสี่ยงบ้างใครติดบ้างมันใช่
จนกว่ามันจะแสดงอาการหรือว่าเราไปตรวจ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะต้องระวังตัวเองนี่คือสำคัญที่สุด

คำว่าพื้นที่เสี่ยงเนี่ยหมายถึงสถานที่ที่มีคนอยู่เยอะ
ไม่ว่าจะเป็นตลาดตลาดนัดธรรมดาตลาดนัดตอนกลางคืน
หรือว่าสถานที่ที่มีการละเล่นต่างการแสดงต่าง
จัดกิจกรรมคนหนาแน่นคอนทรงคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้

ส่วนกิจกรรมเสี่ยงกิจกรรมเสี่ยงอันนี้คุณหมอบอกเป็นห่วงมากตอนนี้
แม้ว่าผับจะปิดแล้วเอาเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ค่ะ
ท่องเที่ยวช่วงกลางคืนกิจกรรมต่าง
แม้ว่าผับจะปิดแต่กิจกรรมเสี่ยง
มันอาจจะเกิดขึ้นได้ช่วงนี้เพราะว่าหลายคนกลับบ้าน

รับประทานอาหารร่วมกัน ดื่มเหล้าร่วมกันตั้งวง
ที่คุณหมอเป็นห่วง และสุดท้ายสี่เสี่ยงก็คือเวลาเสี่ยง เวลาเสี่ยงคือตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาเสี่ยงก็คือวันหยุดยาว
เวลาเสี่ยงนี่หมายถึงว่าช่วงเวลามันมันเหมาะสม
กับการที่เดินทางกระจายของคน
และโรคมันจะไปพร้อมกับคน

ย้ำนะคะบุคคลเสี่ยงพื้นที่เสี่ยง

อุณหภูมิกันครับ อนุญาตครับ อนุญาตครับ ล้ำมากล้ำมาก

คือสอยมะม่วงจะขึ้นข้างบนแต่ว่าเนี่ยมาแนวนอน
เออเขาก็ต้องป้องกันตัวนะ

ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องแบบเกี่ยวข้องกับการตรวจการเช็คจุดตรวจอะไรแบบนี้เนี่ย
สวมถุงมือด้วยก็จะได้ช่วยอีกชั้นหนึ่งเนาะ ใช่นะคะ
แต่ว่านี่อย่าไปใกล้คืออย่าไปแตะถึงขั้นแตะหน้าผาก

ระมัดระวังกันไปหมดนะคะช่วงนี้

หลายคนตอนนี้มีอาการทางจิตแล้ว

เออลักษณะแบบ ฉันฉันหรือเปล่า หรือยัง

เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องสำคัญนะคะ